ตอนแรกเราจะเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นว่างสีเขียว

เป็นโครงการของกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ก็ปรากฏว่ามันมีข่าวออกมาคุณผู้ชม
งั้นก็ไม่โอเคแล้วสิ มันก็ไม่โอเคแล้วสิ
ของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะคะ

เพราะจากการตรวจสอบพบว่าคือไม่ใช่รถในสังกัด
และมีการโป๊หลังคาปลอมด้วยนะ
ภายในรถไม่มีอุปกรณ์ตามมาตรฐาน
ตามที่กรมการขนส่งทางบกเขากำหนดไว้
จอแสดงข้อมูลดิจิทัล

และสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันแตกต่างกัน

จะสามารถเปลี่ยนสถานะและตัวอักษรได้
มันมีระบุสถานะแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการออกมาเตือนผู้ใช้บริการ

อาจจะเป็นอันตรายต่อการเดินทางได้

มิจฉาชีพฉวยโอกาสก่อเหตุร้าย

ล่าสุดสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นายกมลบูรณพงศ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
บอกว่าตอนนี้ก็ทราบเรื่องแล้วนะ
เพราะว่าได้รับหลักฐานเป็นทะเบียนรถชัดเจน

หากยังไม่มารายงานตัวก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

ก็คือจะมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท

มั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์
ไม่ให้บานปลายจนน่าวิตกกังวลได้
รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเขาบอกมาแบบนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชม บางทีผู้ใช้บริการก็ต้องสังเกตให้ดี

ข้อมูลประวัติของคนขับมาแล้วด้วย